คุณผู้ชมคะพาไปที่อุดรธานีค่ะ
ชาวบ้านช่วยแจ้งตำรวจให้จับพ่อเลี้ยง
เมายาเสพติดคลุ้มคลั่งอีกแล้ว

เผาอุปกรณ์การเรียนของลูกเลี้ยง

ซี ล่ะบ่ลูก มีดสิฟันคอเฮาอยู่ บ่ได้ไปไส บ่ไปไสนะหาตัวเฮียนเฮาเพิ่นยังเฮ็ด เกิบเจยิบ เขาละบ่เห็นข้างเดียวบัดนี้พุ่นจริงนึงแม่นบ่ พุ่นฟ้าฟ้าพุ่นแม่นบ่ ไปเบิ่งดูว่าแม่นเขาละบ่ สงสารเด็กๆนะพี่อุ๋ยดูสิ
ต้องมานั่งเก็บเศษที่มันเหลืออยู่

น้องอีฟสิบสองขวบค่ะ
อยู่ในตำบลทุ่งใหญ่อำเภอทุ่งฝนอุดร

ครับ ก็อันไหนที่ยังพอใช้ได้

มาหารองเท้าใช่ไหม มานั่งเก็บ
มีรองเท้ามีกระเป๋าโดนไฟไหม้หมดเลย

นายขวัญชัยยางขันหรือในจักร

เพราะว่าเสพยาบ้าคลุ้มคลั่ง

แม่ของเด็กบอกว่าสามีใหม่หึง

โมโหหงุดหงิดตัวเองเสพยา

บอกว่าที่ผ่านมาก็อยากจะเลิกกับนายจักรอยู่หลายที

ในจักรเคยพยายามจะข่มขืนลูกสาวคนโตด้วยนะคะ
ลูกสาวหนีไปอยู่เพื่อนไปอยู่กับเพื่อนบ้าน
แล้วในจักรก็ยังไม่ยอมเลิกรา
เหยียบหัวหนูนี่ใส่พื้นนี่ฝนตกตกเหยียบหัวหนูนี่ อันมีดบะคอนี่ฟันกัน
จนว่าแตกรถเจ้าของน่ะเท่าเดียวนี้รถยังบ่สามารถใส่กระจกได้อยู่หัน
นถิ่มเบิดเลยกระจกเอามีดประคอสิ
ฟันข้อเมียนี่เหยียบหัวเมียนี่ใส่ขีดตุ่มฝนตกตกแห้งๆได้แล่นหลีอยู่ในป่าอ้อย บัดนี้
ได้นะคะ โอ้ แล้วดูสิ่งที่เหลือสิแบบโอ้ยดำเป็นตอตะโก ดูสิ
โดนเผาแบบนี้ตำรวจสพทุ่งฝนนำตัวในจักรไปทำแผน
ผู้ก่อเหตุยอมรับว่าเสพยาเสพติดจริงแต่วันเกิดเหตุไม่ได้เสพยา
วันที่เผาอะไม่ได้เสพหึงภรรยาเลยไปลงกับข้าวของ
เลยไปเผาของเพราะหึงหวง เนี่ยแล้วข้าวของมันของเด็กทั้งนั้นน่ะ
เขาอ้างว่าเขาไม่เคยพยายามจะข่มขืนลูกเลี้ยงนะบอกว่าเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะคะ
เข้าใจผิดเหรอ อืมเขาอ้างว่าเข้าใจผิดอะค่ะ
เขาบอกก็คิดว่าคืนนั้น โหแหมแต่เด็กกับผู้ใหญ่อะ เป็นภรรยาตัวเอง
อืม แค่ความสูงอะไรก็คนละไซส์อยู่แล้ว ค่ะ ผมไอ้มันไฟมันมืดกลางไอ้ตอนนั้นผมก็ขอโทษเขาแล้วครับ

กันนิดหนึ่งเพราะเพื่อนบ้านก็บ่นเหมือนกันว่าทนไม่ไหว
เอือมระอากับในจักรมากเพิ่งมาอยู่กับแม่เด็กได้ไม่ถึงปี
เอ๊ะอะโวยวายทั้งกลางวันทั้งกลางคืนชาวบ้านไม่ได้หลับไม่ได้นอน
มีเรื่องขู่ทำร้ายภรรยาตลอดเลยเพราะเสพยา
เนี่ยค่ะแล้วก็ตาของเด็กก็บอกทีมข่าวว่า
เคยถูกลูกเขยเตะด้วยเพราะเมายาแล้วเตะอะค่ะ
เตะกับโอ้ยตาเด็กๆเนี่ยโดนเหมือนกัน

มันก็ฆ่ารวดเร็ว
ตอนนั้นเป็นไงบ้างเจ็บตัวยังไงบ้างตา

จะได้นอนสบายใจสักที ครับ

ตำรวจสพทุ่งฝนก็เลยบอกว่า
เบื้องต้นแจ้งข้อหาวางเพลิงเสพยาเสพติด
อันนี้ก็แจ้งข้อหานะคะอยู่ระหว่างการหาหลักฐานเพิ่ม
มินเพจบ้านดุงอัปเดตข้อมูลบอกว่าล่าสุด
ได้นำอุปกรณ์การเรียนชุดนักเรียนรองเท้าคู่ใหม่

แต่หลังจากนี้ก็จะดูเรื่องของการช่วยเหลือในระยะยาว
พมอุดรธานีจะลงพื้นที่ไปช่วยเหลือตามขั้นตอนค่ะ
อันนี้ก็เป็นการช่วยเหลือในเบื้องต้นไปก่อนนะคะ

ใช่ค่ะแล้วก็ไม่แน่ใจว่าคุณแม่ควรจะคบกับผู้ชายคนนี้ต่อหรือเปล่านะคะ
ความจริงคุณจะเลิกตั้งนานไล่ออกจากบ้าน